หลังจากโลกออนไลน์ครับแชร์ภาพผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้แต่งกายคล้ายพระ
คล้ายจริงแล้วมาถอดเอาจีวอนออกนะฮะจังหวะ
ถอดก็โป๊ะเห็นก้นเห็นอะไรด้วย
นี่แหละครับแล้วก็ใส่ชุดแบบคารวาส
ท่านพาตำรวจไปจับเรียบร้อยแล้วจับได้แบบคาหนังคาเขาซะด้วย
คือต้องบอกว่าคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยต้องขอบคุณจริงนะฮะ
หลังจากพบพฤติกรรมของ ผู้ชายคนนี้แต่งกายเรียนแบบพระไปเดินบินทบาท
ตามตลาดเกษตรนะฮะเป็นตลาดเกษตรกรตลาดเทศบาลสอง
ในเทศบาลนครภูเก็ต พอสายสายก็มาเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย
ถอดจีวอนออกครับคราวนี้เปลือยไกลแล้วจะไม่ไม่ร่อนจอนเอง
เราต้องเอาช้างน้อยช้างใหญ่มาปิดเอาไว้นะแล้วก็ใส่ชุดแบบคาราวาสแทน
บริเวณสามแยกถนนมนตรีหน้าสำนักงานปรายศนีย์กลางจังหวัดภูเก็ต
เหตุการณ์นี้ถ่ายไว้ได้เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
แล้วก็รีบเอามาโพสต์เตือนภัยล่าสุดนายพรพนาแสนการุณท่านผู้อำนวยการ
สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดภูเก็ตไปกับตำรวจสพเมืองภูเก็ต
นี่นี่ภาพตอนไปกันเลยนะครับนำกำลังเข้าตรวจสอบแล้วไปเจอผู้ชายคนนี้
ที่แต่งกายคล้ายพระนะครับกำลังจะเปลี่ยนจากจีวรในที่โล่งแจ้งนะฮะ
จึงขอตรวจสอบใบสุทธิขอพระ แต่ผู้ชายคนนั้นเนี่ย
อ้างบอกว่าเคยไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองภูเก็ตแล้วไง
ก็บางวัดเขาไม่ยอมออกให้นะ

ภิกษุสงฆ์นะครับที่เป็นนักบวชในพุทธศาสนาโดยมิชอบ
เพื่อให้บุคคลอื่นเชื่อว่าตนเป็นบุคคลนั้น
ขณะที่เจ้าตัวเนี่ยก็ยังให้การปฏิเสธครับ